ตรายไม่ใช่แค่ทางม้าลายในกรุงเทพ

ไปดูที่หน้าโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่โคราชนะครับ

นี่ฮะน้องกำลังนี่กำลังจะวิ่งข้ามทางมาลาย

ใช่ครับชนปึ้งเข้าไปเลย
โอ้โหคือขี่มาแล้ว

คือลักษณะตอนก่อนข้ามเห็นน้องค้อมหัวให้

น้องก็เลยค้อมหัวขอบคุณแล้วก็วิ่งข้ามกันมา
คือตามรายงานข่าวบอกว่าจักรยานยนต์คันนี้บอก

น้องอยู่กันกี่คนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไม่เห็น

เป็นทางม้าลายข้ามถนนช้างเผือกประตูสามนะครับ
อยู่ข้างโรงเรียนสุรานารีวิทยา
ในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมานะครับ

เด็กนักเรียนใช้ทางข้ามทางมาลายตรงนี้เยอะ
พ่อแม่ผู้ปกครองมารอรับลูกหลานนะครับ
เป็นเส้นทางลัดจากถนนมิตรภาพ

เป็นถนนเส้นทางเข้าออกโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาด้วย

แต่เช้าเย็นเด็กนักเรียนก็เยอะ
นักเรียนที่บาดเจ็บอยู่ชั้นมสองนะครับท่านผู้ชมครับ
คือยังมีแผลถลอกที่หัวเข่าทั้งสองข้างอยู่เลย
มีอาการฟกช้ำที่ต้นขาขวาด้วย

ต้องเข้าเฝือกอ่อนนะฮะ
น้องนี่ถูกชนเข้าไปเมื่อสองมิถุนายนนะครับทุกผู้ชมครับ

ให้หยุดเรียนสักสิบสี่วันเพื่อรักษาอาการ

ไม่อยากหยุดเรียนทุกวันนี้ก็เลยต้องมาโรงเรียนนะฮะ
ก็ยังเข้าเฝือกอ่อนอยู่นะครับ
เรื่องของการชดใช้เยียวยาเนี่ยคนขี่จักรยานยนต์
จ่ายค่าทำขวัญมาให้เด็กสองพันบาท
ของรถจักรยานยนต์ที่มาจ่ายตรงนี้ให้
ผู้ปกครองเขาเลยฝากเตือนหน่อย
เอาคลิปนี้มาเตือนเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
โอ้โหนี่ใกล้โรงเรียน
จริงหน้าโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนเนี่ย